รอยพญานาคเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน
และเป็นสิ่งที่ผู้คนให้ความศรัทธา
เพราะหากมีรอยพญานาคเกิดขึ้นที่ใด
สถานที่แห่งนั้นถือว่ามีความเป็นสิริมงคลมาเยือน
พญานาค ตามคติความเชื่อของชาวฮินดู
มีความสำคัญเทียบได้กับผืนน้ำทั้งจักรวาล
มีพลังอำนาจบันดาลให้เกิดฝนตก
และสามารถแปลงกายเป็นเมฆฝนได้
ทำให้เกิดแม่น้ำสายต่างๆ
สร้างความอุดมสมบูรณ์และหล่อเลี้ยงชีวิตทั้งหลาย
โดยมีพญานาคที่นับถือคือ

ซึ่งเป็นแท่นบรรทมของพระนาราย
ส่วนคติความเชื่อของชาวพุทธ
ถือพญานาคเป็นเทวดาแห่งน้ำ
นอกจากนี้คนโบราณยังเชื่อว่า
พญานาคเป็นผู้เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์
ซึ่งปรากฏเป็นรุ้งดูดน้ำ
จากพื้นโลกขึ้นไปข้างบน
และปล่อยน้ำฝนลงมายังโลกมนุษย์
ด้วยเหตุแห่งความศรัทธาที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น
การพบรอยพญานาคจึงถือเป็นสัญญาณแห่งความเป็นสิริมงคล
โดยเชื่อว่า พญานาคได้นำความอุดมสมบูรณ์
และความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ผู้คนในท้องถิ่นนั้นๆ
เป็นขวัญและกำลังใจในการดำเนินชีวิตของผู้คน
ให้ตั้งมั่นอยู่ในความดี
เพราะยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยรับรู้การกระทำของมนุษย์อยู่เสมอ
ตลอดข่าววันนี้เราจึงรวบรวมร่องรอยแปลก
ที่ปรากฏขึ้นในบริเวณต่าง
โดยชาวบ้านเชื่อว่า เป็นรอยพญานาคจะมีที่ไหนบ้าง

เริ่มกันที่จังหวัดอุดรธานี
มีรอยเกิดขึ้นบริเวณฝากระโปรงรถ

หมายเลขทะเบียนกไก่ชชิงหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งอุดรธานี
ซึ่งเป็นรถที่ใช้ในงานราชการชุดสืบสวนที่โรงรถกองกำกับการสืบสวนสภ.จังหวัดอุดรธานี
รอยดังกล่าวคล้ายกับสัตว์เลื้อยคาน
พาดตั้งแต่ตาไฟหน้ากระโปรงรถ

ซึ่งหลายคนเชื่อว่าเป็นรอยพญานาค

ก็ได้มีการนำเลขทะเบียนรถไปเสี่ยงโชคกัน
ไปต่อกันที่จังหวัดอ่างทอง
ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ดทับสอง หมู่สี่
ตำบลเทวราชอำเภอชัยโย

ปลูกอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่า
ตื่นมาในตอนเช้าถึงกับต้องตกตะลึงเมื่อได้พบกับรอยที่คล้ายกับรอยงู
และเปื้อนโคลนมีเกล็ด ลักษณะเลื้อยไปทั่วบริเวณฝาบ้านด้านนอก
จึงเรียกคนในละแวกบ้านให้เข้ามาดู ซึ่งทุกคนต่างลงความเห็นกันว่า
คล้ายกับรอยพญานาค จึงมีการจุดธูปขอโชคลาภรอยพญานาคตามความเชื่อ
ไปต่อกันที่บ้านเลขที่ แปดสิบเก้า หมู่ สิบสี่ บ้านน้อยหัวนายูง ตำบลด่านซ้าย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย
ชาวบ้านพากันเดินทางไปขอโชคลาภจากรอยแปลกที่เชื่อว่าเป็นรอยพญานาคคู่
ที่เกิดขึ้นภายในตู้กับข้าวในครัวหลังบ้าน รอยแรกมีความยาวกว่าสองฟุต
รอยที่สองยาวประมาณหนึ่งฟุต ลักษณะเป็นเมือก มีจุดดำๆเป็นเกล็ด
เมื่อเจอแสงไฟจะสะท้อนแสงออกมาเมื่อชาวบ้านทราบข่าวก็พากันมาดูและขอโชคลาภกันตลอดทั้งวัน
และที่สุดท้ายไปกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่ แปด บ้านนากุง ตำบลเขาพระนอน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์
เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าในช่วงค่ำมีฝนตกลงมาอย่างหนัก ในตอนเช้าจึงไปทำความสะอาดห้องน้ำเพราะกลัวว่าจะสกปรก
พอเปิดประตูเข้าไปถึงกับต้องตกใจเมื่อพบกับรอยประหลาดคล้ายรอยพญานาคอยู่เต็มห้องน้ำ
ตนยืนอึ้งอยู่นานและตัดสินใจไปบอกเรื่องนี้กับทางสามีและเพื่อนบ้าน
ทุกคนบอกกันว่า พญานาคท่านเมตตานำโชคนำลาภมาให้

จริงแล้วร่องรอยพญานาคที่มันเกิดขึ้นที่เราเห็นกันเนี่ย
บางทีเราก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะว่ามันเป็นรอยของพญานาคจริงหรือไม่จริง
บางทีมันอาจจะเกิดจากสัตว์ไหมแมลงปีกแข็งสัตว์ต่าง
หรือแม้กระทั่งเกิดจากฝีมือของคน

ใช่แล้วเพราะมันไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่มันก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อของคนที่เชื่อเกี่ยวกับองค์พญานาค
เพราะฉะนั้นแล้วไม่เชื่อเราก็ไม่ได้ลบหลู่แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ